เหตุการณ์ที่คุณครูท่านหนึ่งนะครับท่านเกษียณแล้วนะครับ
ตครูนะฮะหรือว่าครูจำรัฐลักษณ์สุรเสนอายุหกสิบหกปี
เสียชีวิตอยู่ในบ้านในสภาพถูกทำร้ายร่างกายถูกฟันเข้าแสกหน้า
มีบาดแผลตั้งแต่ศีรษะยาวไปถึงปลายคางอยู่สามแผลด้วยกัน
ค่ะ นี่คือแล้วก็บ้านตรงข้ามเนี่ยมันจะมีร่องรอยของการอ่า
ถูกไฟไหม้นะครับค่ะแต่นี่คือบ้านของผู้ตายนะครับ
ในพื้นที่บ้านโพสัยน้อยตะบนโพสัยอำเภอศรีสมเด็จ
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเมื่อวานนี้นะฮะ คือตอนแรกเนี่ย
ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้นะฮะก็มาตรวจสอบบ้าน
ตรงข้ามบ้านของผู้ตายนะครับเป็นบ้านของในเอนะฮะ
หนุ่มวัยยี่สิบสี่ปีนะครับนี่ไฟไหม้บ้าน
ชาวบ้านก็ช่วยกันดับไฟนี่เห็นไหมฮะ
ลุกไหม้มาจากห้องของนายเอนี่ฮะ สุดท้ายก็คุมตัวในเอไปก่อนนะ
วางเพลิงเผาทรัพย์บ้านตัวเองนี่แหละ พอตรวจสอบไปตรวจสอบมาเนี่ย
ปรากฏว่าได้รับแจ้งว่าฝั่งตรงข้ามบ้านในเอเนี่ยมีครูจำรัฐลักษณ์
ซึ่งท่านเกษียณแล้วนะครับอายุหกสิบหกปีเจ้าของบ้านถูกทำร้ายเสียชีวิตอยู่ที่จุด
ห้องโถงของบ้านจุดที่เป็นจุดดูทีวีนะครับ แล้วมีพยานบอกว่าเห็นในเอเนี่ยกระโดดข้ามรั้วออกมาจากบ้านของครูจำหลัดลักษณ์
แจ้งข้อหาวางเพลิงบ้านตัวเองและทำให้เสียทรัพย์
ส่วนกรณีการเสียชีวิตของครูจำรัฐลักษณ์ตอนนี้ถือว่ายังเป็นแค่ผู้ต้องสงสัยนะครับ
เดี๋ยวต้องรอผลการตรวจทางหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับ
แล้วก็พยานแวดล้อมต่างว่าจะเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไร

คุณธนกรนะฮะวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านของคุณครูจำรัฐลักษณ์นะครับ
ได้คุยกับสามีนะครับบอกว่าปกติแล้วบ้านหลังนี้จะอยู่กันสองคนนะครับ
แต่เมื่อวานนี้ช่วงเกิดเหตุเนี่ย ออกไปฟาร์มจราเข้ของตัวเองในพื้นที่ใกล้เคียง
อืม ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนั้นเนี่ย
บ้านตัวเองเนี่ยภรรยาถูกทำร้ายเสียชีวิตไปแล้ว ค่ะ
ช่วยกันดับไฟเสร็จกลับมาที่บ้านตัวเอง
เอ้าเมียถูกทำร้ายเสียชีวิต
ประเด็นที่สงสัยว่าเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามเป็นคนทำ
สามีผู้ตายบอก ตอนนี้พยานหลักฐานมันยังไม่ยืนยัน
ต้องรอให้ตำรวจเนี่ยเขาตรวจสอบ
แล้วก็หาคนร้ายให้ได้ว่าใครคือคนร้ายตัวจริงนะครับ
ส่วนงานศพของภรรยาวันนี้มีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพนะครับ
และวันพรุ่งนี้จะมีพิธีพระทานเพลิงศพ
ส่วนคดีก็เป็นคดีใครผิดก็คือผิดใครถูกคือถูก
ตามตามครับตามตามกระบวนการกราบขอโทษ
พ่อก็กราบขอโทษพร้อมกับเอาเงินร่วมทำกุศลอยู่หนึ่งหมื่นบาท
น้องเขามากราบเรา
คือแม่ของนายเอเนี่ยผู้ต้องสงสัยอะ
บ้านตัวเองนะฮะบอกว่าลูกชายก็มีอาการทางจิตประสาทอยู่นะครับ
เดี๋ยวต้องรอการตรวจสอบการยืนยันกันต่อไปนะครับ
แต่มีคนนึงเขาถูกเข้าใจผิดนะฮะ

มีชายปริศนาที่ถูกกล่าวหา
กล่าวอ้างว่าไปห้ามชาวบ้านไปข่มขู่ชาวบ้าน
ว่าให้ห้ามให้ข้อมูลกับสื่อนะ
ตราบใดที่มันยังไม่ชัดเจนนะ
เดี๋ยวจะ โดนอย่างนู้นโดนอย่างนี้
นี่คือเรือตรีวัลลบกาญจนพิมายนะครับ
เรือตีวันรบเนี่ยขอชี้แจงผ่านทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าเมื่อวานนี้มีนักข่าวมาทำข่าวที่บ้านของผู้ตายนะฮะ
แล้วก็มีสื่อเนี่ยไปนำเสนอข่าวผิดพลาด
จากความเป็นจริงว่าคนนั้นคือคนทำ
คนนี้คือคนทำก็เลยไปเตือนชาวบ้านว่า
เออยังไงเนี่ยจะให้สัมภาษณ์กับสื่อเนี่ย
ก็ดูให้ดีนะเอาให้รอบครอบก่อน
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นปัญหาภาพที่ถูกเผยแพร่ออกไปเนี่ย
ทำให้สังคมเข้าใจผิดหาว่าเขาเนี่ยไปข่มขู่สื่อนะครับ
ถึงขั้นเพื่อนทหารด้วยกันเห็นข่าวเนี่ยยังโทรมาถามว่าเอ้ย
เกิดอะไรขึ้นยืนยันว่าไม่ใช่ผู้มีอิทธิพล
ไม่ใช่คนไปข่มขู่ชาวบ้านว่าห้ามให้ข่าวกับสื่อ
คนนั้นให้ข่าว

วันนี้ก็เหมือนกัน

นะครับ ส่วนความคืบ
หน้าทางคดีนะครับตำรวจสพศรีสมเด็จ
กำลังรอผลการตรวจสอบดีเอนเอ
ของคนร้ายที่ อยู่
กับศพของผู้ตายหรือว่าสิ่งของ

ใครบ้างโดยเฉพาะผู้ต้องสงสัยที่เป็น
คนที่อยู่บ้านฝั่งตรงข้ามนะครับ